มีดารงดาราไปกันเยอะเลยนะคะโดยเฉพาะน้องเชอปราง

พิธีกรให้กับทางของ เดินหน้าประเทศไทยแล้วก็ เดินหน้าประเทศไทย
ก็ยินดีไปให้ความช่วยเหลือแล้วก็
ให้ความร่วมมือกับทางรัฐบาลด้วยนะคะ
สี่กันยายนเนี่ยน้องจะไปเข้ารับรางวัลในฐานะคนดัง

ร่วมกับดาราอีกหลายคนเลยที่ธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ

ปรางก็จะไปร่วมถ่ายทำรายการเดินหน้าประเทศไทยนะฮะ
ก็พากันร่วมยินดีแล้วก็รอโอกาสพิเศษนะคะ
ที่จะได้ร่วมทำกิจกรรมกับท่านนายกตู่ด้วยค่ะ
รักหมดทุกคนเลยเนาะ อืม ใช่ค่ะ
เต้นมากเลย ท่านนายกเจอกันครั้งแรกก็ทักว่า

แต่ว่าก็รู้สึกว่าได้รับความเอ็นดู

เป็นเหมือนแบบบทเรียนใหม่ๆจากท่านนายก
ที่เหมือนแบบว่าอยากให้เราเป็นเยาวชนที่ดีในอนาคตด้วยค่ะ แล้วเราก็ แตกต่าง

จะลองใช้ skill เท่าที่มีก็
ฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้ไปออกขอบคุณค่ะ ค่ะนะคะ
ไม่ได้ชื่อน้องเมจินะน้องชื่อโมบาย
เมาเมา เมจิกคือแบบสิ่งสวยงามไงมหัศจรรย์ แต่นายกก็ใกล้อยู่
นอกจากนี้ค่ะเซ็นเตอร์ซิงเกิลที่สี่ของวงอย่างน้องเนย
ก็ขออัปเดตซิงเกิลนี้ไปถึงโอตะด้วย
หลังจากปล่อยทีเซอร์ออกมาเรียกเสียงฮือหาได้ไม่น้อยค่ะ
เห็นว่าเอ็มวีจะปล่อยออกมาให้ชมกลางเดือนนี้แล้วล่ะค่ะ
ก็มีความกดดันอยู่เยอะมากแต่ในแบบในโอกาสที่เราได้รับมาแล้ว
ก็จะทำให้เต็มที่ค่ะก็รอติดตามด้วยนะคะ
ไปจะช่วยสอนนายกร้องเพลงด้วยหรือเปล่า
คราวที่แล้วท่านนายกก็คุกกี้ทำนายกันไปแล้วนะ